ตอนนี้นะคะกำลังมารับรับของนะคะจากโรงงานนะคะสองแสนชิ้นก่อนนะคะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็สองล้านกว่าชิ้นนะคะ อันนี้มีใบ cer นะคะ สามารถส่งออกจีนได้นะคะ
ครับกำลังขนนะครับกำลังขนกันแล้วนะครับนะฮะมีเยอะนะครับนะฮะไม่ต้องห่วง

ได้กันนะครับ ขอให้มีเงินกันนะครับ มีเงินจริงๆครับ มาเอาจาก ผมได้เลย เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้มีเงินนะครับ นะเดินกันเข้ามาครับมีใบ cer นะครับ นะ ซื้อกันซื้อกัน
ปัจจุบันนี้เนี่ยการผลิตหน้ากากอนามัยของไทยส่วนหนึ่งก็ใช้ในประเทศและส่วนหนึ่งก็ใช้เพื่อการส่งออกอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น ยังไม่มีความจำเป็นอะไรที่กระทรวงพาณิชย์จะไปสกัดกั้นการส่งออก
นะครับ ทั้งในเรื่องของผลในแง่การนำรายได้เข้าประเทศ และในเรื่องของผลทางด้านมนุษยธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคงจะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นะคะนอกจากเรื่องของหน้ากากอนามัยนะคะ
วันนี้เราไม่ได้มีแขกรับเชิญมาในสถานีนะคะแต่ว่าเราได้รัฐมนตรีสองท่านนะคะที่จะให้ความกระจ่างเรื่องนี้กัน
จริงแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะที่มีความเดือดกันพอสมควรในโซเชียลมีเดียหลังจากที่มี มีความรู้สึกว่าไปขุดเจอว่าหน้ากากอนามัยหายไปไหนนะคะ
สายแรกที่จะคุยกันกับเรานะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ
รัฐมนตรีสวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ คุณจอมขวัญครับ ค่ะรัฐมนตรีดิฉันเอาเรื่องล่าสุดก่อนเลยนะคะจนถึงตอนนี้ในฐานะที่รับผิดชอบกระทรวงพาณิชย์ตกลงเรื่องของคนชื่อบอยเรื่องของ หน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้นนะคะเรื่องของการขายราคาสิบสี่บาทต่อชิ้นต่างๆเหล่านี้เนี่ยตลอดทั้งวันจนถึงตอนนี้ตกลงกระทรวงพาณิชย์ให้คำตอบอะไร
บ้างคะว่าตกลงเรื่องจริงไหมอยู่ที่เขาจริงหรือเปล่าเขาขายไปให้ใครบ้างนะคะ เอ่อ ผมสั่งการให้ทางปลัดกระทรวงนะครับ ได้ประสานงานไปแล้วเพื่อที่จะไปร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่าเป็นอย่างไรซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างของการตรวจสอบเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สองในเรื่องของ หน้ากากอนามัยเรื่องของ ปริมาณและราคาพูดง่าย
สำหรับในเรื่องปริมาณนั้นกำลังการผลิตทั่วประเทศเนี่ยสามารถผลิตได้ สามสิบหก ล้านชิ้นต่อเดือน
ซึ่งมีด้วยกัน สิบเอ็ด โรงเท่านั้นที่พูดนี่หมายถึงหน้ากากอนามัยเพื่อการแพทย์นะครับ ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นหน้ากากสีเขียวส่วนหน้ากากทางเลือกหลายรูปแบบที่เต็มไปหมดน่ะ
คนละกรณีกับอันนี้ขอพูดอันนี้ก่อนนะครับ
มีอยู่ สามสิบหก ล้านชิ้นต่อเดือน ซึ่ง ปริมาณถ้าเกิดคนไทยมาใช้กันทั้งหมดเนี่ย
คนไทยมีหกสิบกว่าล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสามสิบหกล้านชิ้นต่อเดือนก็
เดือนละคนละครึ่งชิ้นต่อเดือนเท่านั้นเองนี่คือกำลังการผลิตทั้งประเทศ
แต่ว่าเมื่อทอนมาเป็นวันก็จะได้ล้านสองแสนชิ้นต่อวัน
ซึ่งขณะนี้ล้านสองแสนชิ้นต่อวันนี้ ได้มีการบริหารจัดการโดยศูนย์กระจายหน้ากากอนามัยเพื่อการแพทย์ประกอบด้วย
และมีตัวแทนโรงพยาบาลเอกชน มีตัวแทนโรงเรียนแพทย์ ซึ่งรับผิดชอบ โรงพยาบาลในสังกัดมหาลัยทั่วประเทศ
แล้วมีตัวแทนโรงพยาบาลเอกชนมีตัว
เหล่านี้เป็นต้นรวมทั้งตัวแทนร้านขายยา

ได้ตกลงกันเบื้องต้นว่า
สำหรับล้านสองแสนนี้เจ็ดแสนชิ้น
ให้บริหารจัดการโดยกระทรวงสาธารณสุขรับไป
เพื่อที่จะไปส่งให้กับโรงพยาบาลทุกสังกัดทุกประเภท
ไม่มียกเว้นไม่ว่ารัฐบาลหรือเอกชนสังกัดไหนก็ตาม
รวมทั้งคลินิกส่วนห้าแสนชิ้นคอนอ

กระจายไปยังประชาชนทั่วทั้งประเทศ

ประกอบด้วยร้านทงฟ้า

อื่นรวมทั้งประชาชนทั้งประเทศ
นะครับอันนี้ก็ได้บริหารจัดการลักษณะนี้

ส่วนเรื่องราคาที่ถามเมื่อสักครู่

หน้ากากอนามัยทางการแพทย์นี้เป็นสินค้าควบคุม
ในตลาด เพราะนั้นถ้าพบหน้ากากสีเขียวตรงไหนขายเกินสองบาทห้าสิบถือว่ากระทำผิดกฎหมาย
นะครับ ขายสองบาทเจ็ดสิบสมมุติอย่างนี้สองบาทห้าสิบเอ็ดตังค์เนี่ยถือว่าผิดกฎหมาย
ค่ะรัฐมนตรีคะ ขออนุญาตแทรกท่านนะคะเดี๋ยวเราไม่มีเวลาคุยกันประเด็นที่คนอยากรู้ที่สุด
ตกลงแล้วคนที่เป็นคนที่เป็นแม่งานในการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นกระทรวงพาณิชย์ของท่านถูกต้องนะคะ
คงเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ในฐานะที่จะต้องเข้าไปดูแลหน้ากากอนามัยที่เป็นเรื่องของสินค้าควบคุมครับก็จะ เข้าไปในกรณีนั้นและผมก็ไม่รู้จักเลยว่าไม่ทราบว่าใคร นะครับค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่กระทรวงพาณิชย์ก็จะเข้าไปดูแลในส่วนนี้ ส่วนเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นที่เขามีหน้าที่ในการที่จะเข้าไปดูแลตามกฎหมายของแต่ละฝ่ายก็คงจะต้องเข้าไปดู
ตลอดทั้งวันนี้เนี่ยนะคะกรมการค้าภายในได้เข้าไปถึงพื้นที่ไหนที่เกี่ยวข้องกับข่าวนี้แล้วบ้างหรือยังคะ
กรณีข่าวนี้ก็เป็นกรณีที่ที่ปรากฏเป็นข่าว ซึ่งอันนี้ก็กระทรวงพาณิชย์ก็จะเข้าไปดูในเรื่องของ ราคา ในเรื่องของปริมาณ
แต่ว่าต้องไปตรวจสอบความมีอยู่จริงว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรก่อนด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประหลัดกระทรวงพาณิชย์ก็จะต้องเป็นผู้ที่จะเข้าไปดูครับ
ก่อนที่จะมีการเอาข่าวนี้มาเปิดในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะรัฐมนตรีเคยได้ยินเรื่องนี้มาตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไหมคะ
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันไม่ได้เพิ่ง เกิดขึ้นในช่วงคืนเมื่อวานนะคะแต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาเขาเขามีการพูดเรื่องนี้ที่เขาเกี่ยวข้องกับการซื้อขายหน้ากากเนี่ยมาตลอดเดือนกุมภาพันธ์ ว่า
แล้วตัวเลขที่สำคัญก็คือสองร้อยล้านชิ้นเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่รัฐมนตรีเคยให้ไว้ว่าเป็นสต็อกของประเทศไทยไม่ต้องห่วงว่า สี่ห้า เดือนมีใช้พอแน่คือพอตัวเลขมันมาบรรจบกันพอดีเนี่ยค่ะตลอดที่ผ่านมาเนี่ยท่านสงสัยไหมทำไมรัฐมนตรีหรือว่ากรมการค้าภายในยังต้องมานั่งแก้ปัญหาเรื่องหน้ากากอนามัยอยู่นะคะ อันนั้นเป็นกรณีของ กำลังการผลิตสต็อก หน้ากากอนามัยในช่วงระยะเวลาที่อยู่ในสถานการณ์ปกติที่เขามีเก็บ
โรงงานได้แจ้งให้กรมการค้าภายในได้รับทราบแต่เมื่อสถานการณ์ถึงขั้นที่มีผู้ที่มีความต้องการใช้มากเนี่ยสาการมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็กำลังการผลิตเดิมเนี่ยผลิตได้เดือนละสามสิบล้านชิ้นซึ่งขนาดนั้นเนี่ยเหลือพอที่จะส่งออกด้วยค่ะแต่เมื่อสาการมันเปลี่ยนแปลงไปมีความต้องการใช้หน้า
เพราะว่าต้องเป็นคนที่รู้ในมือทั้งหมดแล้วอะค่ะของประเทศนี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติผู้ชายคนนี้พูดถึงตัวเลขได้เป็นล้านล้านชิ้นเนี่ยนะคะคือที่ผ่านมาตลอดเดือนกรมการค้าภายในมีรายงานความผิดปกติท่านบ้างไหมคะ
ไม่ได้มีการรายงานเรื่องนี้นะครับ
แต่ว่าเมื่อปรากฏเป็นข่าวนี้ก็ต้องไปตรวจสอบ
ว่ามันมีความมีอยู่จริงหรือไม่อย่างไร
จะเข้าข่ายในการกักตุลหรือไม่ในลักษณะไหน
และถ้ามีอยู่จริงเนี่ยมันเป็นหน้ากากอนามัยประเภทไหน
แต่ว่าถ้าเป็นหน้ากากอนามัยอย่างที่ผมเรียน
และมีจำนวน สามสิบหก ล้านชิ้นต่อเดือน หนึ่งล้านสองแสนชิ้นต่อวัน
ซึ่งอันนี้ครับที่กระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงพาณิชย
ได้มาบริหารจัดการร่วมกันเพื่อที่จะทำอย่างไรให้โรงพยาบาล
สถานพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ได้มีโอกาสที่จะใช้ก่อน
ก็เลยจัดสรรไปให้เจ็ดแสนชิ้น
ส่วนประชาชนทั่วไปทั้งประเทศรวมทั้งร้านขายยาก็รวม ห้าแสนชิ้น
และมีระบบบริหารจัดการร่วมกันทุกวันครับ
ในการที่จะพิจารณาตัดสินใจว่าไปที่ไหน เท่าไหร่อย่างไร
แล้วก็ขณะนี้มีการส่งคนไปคุมที่โรงงานทั้งสิบเอ็ดโรง
เป็นตัวแทนกระทรวงพาณิชย์และตัวแทนจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ที่จะเข้าไปร่วมกันกำกับว่าวันนี้ผลิตได้เท่าไหร่

แล้วก็แจ้งมาที่ศูนย์กระจายหน้ากากว่า
ได้ ผลิตรวมกันได้ล้านสองแสนชิ้นหรือว่าประมาณเท่าไหร่อย่างไร
เพื่อให้ศูนย์ได้มีโอกาสตัดสินใจว่าจะส่งไปที่หน่วยไหนเท่าไหร่
โรงพยาบาลเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็จะได้บริหารจัดการว่า
ส่งไปที่โรงพยาบาลไหนเท่าไหร่อย่างไร
ก็จะมีทั้งกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนกลุ่มโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข

แล้วก็กลุ่มคลินิกเอกชนโรงพยาบาลเอกชน
รัฐมนตรีคะที่ฉันเลือกถามที่ ห้าแสนชิ้น

เพราะว่าถ้าเจ็ดแสนชิ้นนี้อาจจะต้องไปถามที่สาธารณสุขนะคะ
เรียนขออนุญาตถามในงานของกระทรวงพาณิชย์ก่อน
เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านบอกว่าคือ สิบเอ็ด โรงงาน
ในกำลังการผลิตของประเทศไทยเนี่ยนะคะ

คือคนของกระทรวงพาณิชย์และกองบัญชาการกองทัพไทยเหรอคะ
ที่เป็นตัวแทนเข้ามาร่วมกันครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้คะ?
คือกองบัญชาการทหารสูงสุดที่ขอความร่วมมือไปในการที่จะเข้ามาช่วย
อันนี้เป็นเรื่องที่กรมการค้าภายในได้ขอความร่วมมือไป ค่ะ

คือขอ มาช่วย ในการ ที่จะ มี สถานการณ์อะไรวิกฤตเหรอคะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นกรณีวิกฤต
แต่หมายความว่าเพื่อที่จะเข้าไปช่วยดูในเรื่องของการผลิต
และการกำกับตัวเลขผลผลิตที่ออกมา
เพื่อรายงานให้ ในส่วนของศูนย์ กระจายหน้ากากอนามัยได้รับทราบนะครับ ค่ะ เอ๊ะเรียนถามเพิ่มเติมนิดเดียวนะคะตามปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้ามีสถานการณ์ในลักษณะแบบ
เนี่ยคนของกระทรวงพาณิชย์ไม่พอในการทำเรื่องนี้เหรอคะ?
ก็พอครับเพราะส่งไปสองคน
แต่ว่าก็เพื่อที่จะให้เกิดความรู้สึกว่า
แข็งเข้มงวดขึ้น ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับค่ะแล้วในส่วน

คือตอนนี้เนี่ยมีการมีการควบคุมดูแลกำกับดูแลกันแบบไหนคะ
ที่ทำให้นะตอนนี้แม้กระทั่งสมาคมร้านขายยา

เรียนเข้าใจเรื่องของเรื่องของการไม่ได้ต้องรวมศูนย์
ไปที่กรมการค้าภายในนะคะเข้าใจเรื่องนี้แล้ว
แต่ประเด็นคือตกลงร้านขายยาเนี่ย

ทำไมเรียนไปถึงยังหาซื้อไม่ค่อยจะได้คะ
ที่เป็นจำหน่ายร้านขายหน้ากากอนามัย

หรือว่าร้านขายส่งทั่วไป
ซึ่งอันนี้กรมการค้าภายในก็เป็นผู้จัดสรรไปให้

ก็ได้มีตัวแทนมาประชุมอยู่ตลอดนะครับ
แล้วก็ได้รับในส่วนที่จะกระจายไปให้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นต่อวัน
ซึ่งอันนี้ก็แน่นอนว่ามันก็ยังไม่ทั่วถึง
ก็จะต้องใช้ทยอยว่าวันนี้ สองหมื่นห้าพัน ไปที่ไหน
วันนี้สองหมื่นห้าไปที่ไหนวันนี้สองหมื่นห้าไปที่ไหน
ซึ่งอันนั้นก็เป็นกรณีที่จะมีการประชุมร่วมกันในศูนย์กระจายหน้ากาก
แต่ว่าถ้าถามว่าพอหรือไม่ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าขณะนี้
ความต้องการประชาชนเนี่ยสูงขึ้นหลายเท่าตัว
แล้วก็ทันทีที่เมื่อสินค้าไปถึงเนี่ย
ก็อาจจะทำให้สินค้าหมดไปจากชั้นวางเนี่ยในเวลาที่รวดเร็ว
เพราะว่าของมันมีจำกัดนะครับ
รัฐมนตรีคะเรียนได้ประเด็นจากต้นทางผู้ตรวจสอบ
น่าจะเป็นผู้ตรวจสอบหลักก็คือกระทรวงพาณิชย์ของรัฐมนตรีนะคะ
เรียนขออนุญาตวันนี้เราอาจจะคุยกันสั้นหน่อยนะคะ

ยังไงเบื้อง ต้นวันนี้ ขอบคุณท่านนะคะได้ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

คุณผู้ชมคะจริงแล้วทาง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ

ได้รับปากให้สัมภาษณ์กับทางรายการเอาไว้นะคะ
เรียนถามถามสดอีกทีนะคะทีมงานค่ะ
เรียนเข้าสายกับเรียนเข้าสายกับดิฉันเข้าสายกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองก่อนนะคะ
ระหว่างนี้ที่ยังติดต่อกับทางรัฐมนตรีธรรมนัฐอยู่นะคะ
เราคุยกับพลตำรวจตรีมนตรียิ้มแย้มนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองค่ะ

ผู้บัญชาการคะตอนนี้ตัวของสอนสุวีเนี่ยอยู่กับท่านที่ที่กองบัญชาการหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ได้รับคำสั่งจากผบตรให้นำมาที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วครับ

อเมริกากำลังสอบอยู่ครับตอนนี้ผมอยู่ในห้องสอบอยู่ อ๋อท่าน
ท่านไหนเป็นเป็นคนนั่งหัวโต๊ะสอบนะคะ
มีหลายคนครับทั้งปคบปคมต่างเจ้าหน้าที่หลายคนครับ
ค่ะเรียนถามเบื้องต้นก่อนนะคะคือเรื่องราวที่ที่มันค่อนข้างจะร้อนแรงเนี่ยมันเกิดมันเกิดข้ามคืนนะคะ
แล้วก็นี่มาอีกเกือบจะหมดหมดทั้งวันแล้วเนี่ยนะคะ
คือตกลงแล้วเนี่ยเขาเกี่ยวข้องกับหน้ากากจำนวนต่างเป็นจำนวนล้านล้านชิ้นเนี่ยจริงไหมคะ
ตอนนี้กำลังกำลังสอบอยู่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะแต่ว่าขนาดไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวขอเวลา นะครับกำลังสอบสวนกันอยู่
หน้ากากโรงงานและโกดังเนี่ยค่ะมีอยู่จริงไหมคะ

แล้วของทั้งหมดเนี่ยยังอยู่หรือว่ามีการส่งขายไปตามที่เขาพูดในเฟซบุ๊กแล้วคะ
ก็กำลังกำลังสอบสอบสวนอยู่นะครับเดี๋ยวขอเวลานิดว่ามันขนาดไหนอย่างไรนะครับ
ท่านผู้บัญชาการค่ะนิดนิดเดียวค่ะท่านค่ะเพราะว่าท่านน่าจะเป็นคนที่ให้ความคืบหน้าได้ที่สุดในวันนี้แล้วนะคะ
ผู้บัญชาการคะจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยตัวผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาบอกไหมคะว่าตกลงเขาเกี่ยวข้องกับคนที่ชื่อพิตินันหรือเปล่าคะ
ยังยังฮะยังยังสอบไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวขอขอเวลาเดี๋ยวเพิ่งมาถึงเมื่อกี้กำลังนั่งสอบกันอยู่
แล้วตอนระหว่างทางท่านได้คุยกับเขาไหมคะ
มารถคนละคันครับผมตามมาครับ
เขาเข้ามาหาตำรวจเองหรือว่าตำรวจติดต่อไปหรือว่านัดกันยังไงคะ
อันนั้นเป็นวิธีการเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันนะครับ
ตกลงว่าเขาเป็นคนขายหน้ากากจริงไหมคะ

ทราบเหมือนกันนะตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการตามวิธีสืบสวนสอบสวนเราอยู่นะครับ ขอเวลานิดนึงเดี๋ยว เดี๋ยวคนจะได้ความจริงปรากฏครับ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณท่านผู้บัญชาการค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกับรัฐมนตรีช่วยว่าการ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะรัฐมนตรีธรรมนัสค่ะรัฐมนตรีสวัสดีค่ะ ค่ะรัฐมนตรีคะจนถึงตอนนี้ท่านได้ได้คุยตลอดทั้งวันนี้นะคะได้คุยกับคนที่ชื่อพิตินันแล้วหรือยังคะ สวัสดีครับ คือต้องต้องเรียนก่อนว่า ส่วนตัวแล้วผมผมไม่ได้มีความสนิทสนมกับคุณคุณพิตินันอะไรเนี่ย

แต่ว่าเนื่องจากเขาเป็นผู้สมัครนะครับ

สสพรรคพลังประชารัฐเขตหกจังหวัดสุราษฎร์ธานี

ตั้งเป็นคณะคณะทำงาน ค่ะ
ดูแลพื้นที่เขตเลือกตั้งพื้นที่หกจังหวัดสุราชเท่านั้นนะครับ

เพราะว่าคือจริงก็ตามข่าวท่านทั้งที่ท่านให้ออกมาเป็นเอกสารก่อน
แล้วก็ท่านแถลงที่สภาด้วยนะคะ
ตกลงว่าการคุยกันของคนชื่อพิตินัน
ซึ่งอยู่ในคณะทำงานของรัฐมนตรีเนี่ย

ซึ่งเป็นคนที่เราเข้าใจว่าเขาเป็นคนขายหน้ากากเนี่ย
ตกลงสองคนนี้เขารู้จักกันไหมคะก็จากเอ่อ

ผมก็สั่งให้ ที่กระทรวงตั้งคณะ กรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้
ซึ่งณเวลานี้ได้ข้อที่จริงแล้วว่า
คุณทิตินันรักเกียรติเนี่ยอดีตผู้สมัคร

กันในวันนั้นเองนะครับ อ่า ซึ่งเรื่องที่ไปคุยกันคือเรื่องหน้ากากจริงใช่ไหมคะ
คือผมยืนยันว่าทีมงานผมตั้งกรรมการสอบสวนวันนี้เนี่ยเขาไปคุยกันจริงแต่ว่า
หน้ากากจะมีจริงหรือไม่มีจริงนี่ผมไม่ทราบนะครับซึ่งไม่มีการซื้อขายกันจริงนะครับ ค่ะ
รัฐมนตรีดิฉันถามแบบนี้นะคะคือถ้าถ้าเปรียบเทียบข้อมูลจากสามคนด้วยกัน
คือของรัฐมนตรีด้วยเนี่ยนะคะซึ่งท่านก็ยืนยันตามนี้แหละ
ท่านก็ให้สัมภาษณ์ทุกครั้งเหมือนกันหมดว่าสองคนนี้ไปคุยเรื่องหน้ากากจริง
แต่ว่าพิตินันนะคะในคณะทำงานของท่านเนี่ยบอกว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับหน้ากากในขณะที่สอนสุวีเนี่ยพลิกคำพูดของตัวเองนะคะ
โดยล่าสุดหลังจากที่มาพบตำรวจก็คือปฏิเสธต่อหน้านักข่าวว่าก็คือ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะคำคำถามก็คือว่าตกลงแล้วตอนนี้เนี่ย
ท่านเป็นคนเดียวที่พูดว่าเขาสองคนคุยกันเรื่องหน้ากากนะคะอย่างนี้เรียนถามแทนประชาชนนะคะ
รัฐมนตรีคือเราควรจะเชื่อควรจะเชื่อคนไหนดีคะ
ว่าตกลงสองคนนี้คุยกันเรื่องหน้ากากหรือไม่ใช่หน้ากากอะค่ะ คือในฐานะที่นะครับคุณ
คุณพิธีนันเนี่ยละเอียดเนี่ยซึ่งผมตั้งเป็นคณะกรรม
คณะทำงานของผมเนี่ยนะครับ ก่อนที่ผมจะให้ข่าวอะไรเนี่ย
ผมต้องมีข่าวละเอียดแล้วนะครับ ซึ่งผมผมเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหาย
เป็นการดิสเครดิตของรัฐบาลนะครับเราจะปล่อยเฉยไม่ได้
ใครก็ตามที่ไปผัวพันเรื่องพวกนี้ผมผมผมไม่เอาไว้นะครับ

เพราะผมถือว่าทำให้ภาพลักษณ์ของผมเองและภาพลักษณ์ของรัฐบาลเสียหายมากเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ รัฐมนตรีคะที่เขาไปคุยกันเรื่องหน้ากากเนี่ย
ท่านพยายามจะบอกว่าไม่ได้มีการซื้อขายกันนะคะ
แต่ว่าเป็นการไปคุยกันเพราะว่าพิตินันเนี่ย
อยากจะมีหน้ากากไปแจกในพื้นที่คือเรียนถามเพราะท่านท่านรู้กฎหมายมากกว่าดิฉันอยู่แล้วนะคะ
คือเรียนไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ท่านได้มาจากพิธีนันเนี่ย
คือเขาพยายามจะเลี่ยงว่า ไม่ไม่ให้ไม่ให้เห็นว่าความผิดสำเร็จแล้วหรือเปล่าคะ
คือผมผมไม่ทราบเรื่องรายละเอียดว่าเขาไปคุยอะไรกันนะครับ
แล้วก็ผมเองก็ไม่ได้คุยกับคุณพิธีนัน
ผมให้ทีมงานที่กระทรวงนะครับ สอบถามไปถึงข้อเท็จจริงก่อนที่ผมจะออกแถลงข่าวนะครับ
ดังนั้นดังนั้นในเมื่อนะครับเขาเป็นผู้ที่ผมนะครับเป็นแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงาน
คุณจะไปเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องคุณต้องรับผิดชอบตัวเอง
นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ความจริงก็คือความจริงนะครับ ผมผมผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะครับ
รัฐมนตรีได้คุยกับคุณพิตินันเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะหลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้นะคะ
ผมไม่เคยมีเบอร์คุณพิจินันนะครับแล้วผมไม่เคยโทรหาเขา
เพียงแต่ว่าเป็นข่าวเมื่อเช้าผมก็สั่งให้ทางเลขาผมเนี่ย
ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับเอาข้อที่จริงมาให้ได้ภายในก่อนสี่โมงเย็น
และผมก็เข้าได้ที่จริงแล้วว่าเขาไปคุยกันเรื่องหน้ากากจริง
ส่วนคุณพิจนันจะให้สัมภาษณ์ข่าวยังไงผมไม่ทราบแต่ความจริงก็คือความจริง
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือมันไม่มีการซื้อขายหน้ากากกันจริง
นะครับ คุณจอมขวัญลองคิดดูนะครับหน้ากากจำนวนสองร้อยล้านเนี่ยนะมันต้องใช้เวลาผลิตตั้งกี่กี่เดือนนะครับ

แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคุณสอนสุรีเนี่ย ผมผมติดตามเพจเนี่ยทั้งทั้งวันเนี่ย ดูแล้วเขาก็เป็นบุคคลที่ด่ารัฐบาลมาตลอด ค่ะ ค่ะ
มันมีอะไรแอบแฝงข้างหลังหรือเปล่าครับ
คือท่านค่ะประเด็นนี้สำคัญเหมือนกันแต่เดี๋ยวฉันมาถามท่านเรื่องนี้ใหม่
ขอกลับไปที่ตกลงคุณพิตินันเนี่ยอยู่ในคณะทำงานของรัฐมนตรีธรรมนัฐถูกต้องนะคะ
แต่ว่าท่านไม่เคยคุยกับเขาส่วนตัวไม่ได้เคยคุยกันเอง
ไม่ได้มีเบอร์ของกันและกันถูกไหมคะ
ผมไม่เคยคุยแต่เวลาผมเดินทางไปตรวจราชการทางสุราช
คุณคุณพิธีนันเขาก็มารับในฐานะเป็นอดีตผู้สมัครพลังประชารัฐด้วยกัน
รัฐมนตรีคะคน โคต้าคณะทำงานของรัฐมนตรีแต่ละคนนี่ได้ได้คนละเท่าไหร่คะท่าน
หมายถึงว่าได้จำนวนกี่คนคะแต่ละคณะเนี่ยค่ะ
ไม่เกินห้าสิบท่านครับ
ซึ่งเขากินเงินเดือนเงินเดือนเหมือนกับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองเลยครับ
เป็นหน้าที่เป็นตำแหน่งที่ตั้งขึ้นนะครับ
โดยผมตั้งขึ้นไม่มีหน้าที่ไปทำอะไรเลย
มีหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของตัวเอง
เขาได้ค่าจ้างจากรัฐมนตรีเหรอคะ ไม่มีเงินเดือน

แล้วเขาได้ ค่าจ้างจาก รัฐมนตรีไหมคะไม่มี ค่าตอบแทนใด

เขาได้ค่าจ้างจากรัฐมนตรีไหมคะเพราะเขาเป็นคณะทำงานท่านเนี่ยค่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ้างคนพวกนี้ครับ อ่าอ้าวแล้ว
เอาเขาไว้กับตัวทำไมคะในเมื่อรู้จักกันก็ไม่รู้จักอะค่ะ

ตั้งให้เป็นคณะทำงานดูแลพื้นที่เขตเลือกตั้งที่หกจังหวัดสุราษฎร์ แต่รัฐ

แต่รัฐมนตรีธรรมนัฐไม่ได้ดูพื้นที่ภาคใต้ไม่ใช่เหรอคะ

สอสอที่สอบตกทั้งหมดไม่ว่าภาคไหนก็ตาม
ณเวลานี้มันต้องมีพื้นที่การเมืองให้เขาอยู่

ทีนี้ในส่วนในส่วนของการทำงานเนี่ยนะคะ
คุณพิตินันเนี่ยได้ทำอะไรในฐานะคณะทำงานของรัฐมนตรีธรรมนัฐบ้างคะ
ก็ยังไม่เคยได้ทำอะไรให้ผมเลยครับ

ครับผม ค่ะรัฐมนตรีที่ท่านบอกว่ามีการตั้งคณะทำงานในส่วนของกระทรวงท่านเองเนี่ยนะคะขึ้นมาสอบเรื่องนี้เนี่ย
คืออันนี้คือตั้งชุดพิเศษขึ้นมาเองหรือว่าเป็นข้าราชการในกระทรวงธรรมหรือว่าเป็นใครทำ
ข้าราชการในกระทรวง
แล้วกระทรวงท่านจะไปตรวจสอบเรื่องนี้ได้ไงคะเพราะมันมันข้ามห้วยมากเลยนะคะ
ก็เราตั้งผู้ตรวจของกระทรวงขึ้นมานะโดยมีนายรัตนสวามิชัยเนี่ยเป็นหัวหน้าตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ

เป็นผู้ตรวจกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แล้วกระทรวงเกษตรจะไปยังไงคะไปไปตรวจสต๊อกหรือว่าไปไปดูที่
ไม่ใช่ตรวจสอบคุณพฤตินันว่าคุณเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าไม่ได้ไปตรวจสอบสต็อกคนละเรื่องกันครับ
ตรวจสอบคุณพิตินันแต่ว่าใช้ข้าราชการกระทรวงเกษตรเหรอคะ

เอ๊ะมันเป็นงานยังไงคะหรือว่าต้องเป็นหน้าที่ตำรวจคะท่าน
ก็ต้องแก้ไขให้เร็วที่สุดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มันอ่อนไหวต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนะครับ ค่ะ
ตอนที่คุยกับขออภัยค่ะตอนที่คุยกับนายกรัฐมนตรีเนี่ย

มนตรีธรรมนัฐนะคะที่คุยกับนายกวันนี้นะคะ

ผมแค่เรียนทางผ่านทางไลน์ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งนายกไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบหรือว่าถามอะไรเพิ่มเติมเลยเหรอคะรัฐมนตรี
ท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้ก็ก็ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ตอนนี้คุณพิตินันเนี่ยสามารถยังสามารถติดต่อได้อยู่ใช่ไหมคะ
ทีมงานท่านยังสามารถติดต่อเขาได้อยู่ใช่ไหมคะ

เขาไม่ได้ถูกสั่งห้ามให้เก็บตัวหรือว่ายังไงใช่ไหมคะ
เพราะว่าเห็นไม่ได้แถลงข่าวที่สุราชแล้วอะค่ะ
ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาไปแจ้งความที่ที่สุราชแล้วเนี่ยก็
ก็ยังติดต่อทีมงานเพราะทีมงานต้องการสอบสวนเขานะครับ

รัฐมนตรีหลังจากนี้ในส่วนของบทบาททางการเมืองของท่าน
จะเป็นตัวรัฐมนตรีเองหรือว่าให้เป็นหน้าที่ของนายกในการตัดสินใจคะ
มันต้องดูเหตุผลว่า ข่าวเนี่ย บุคคลที่เอาไปโพสต์เนี่ย
คุณไปทำอะไรคุณต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ
เราไม่ได้แต่งตั้งให้เขาไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับ
เป็นคณะทำงานที่ดูแลพื้นที่เขตเลือกตั้งที่หกจังหวัดสุราษฎร์เท่านั้น
ค่ะรัฐมนตรีคะเมื่อสักครู่นี้ประเด็นที่ท่านที่ท่านพูดถึงเนี่ย
ที่บอกว่าจริงแล้วคุณสอนสุวีเนี่ย
เป็นคนที่ไม่ได้ชื่นชมรัฐบาลซะด้วยซ้ำไปถ้าย้อนกลับไปดู
อันนี้ท่านกำลังจะหมายความว่าสิ่งที่ทำนี้เป็นขบวนการล้มรัฐบาลหรือเปล่าคะ

แต่ต้องไปคุณจอมขวัญลองไปดูติดตามเพจเขาดูนะครับ
เขาก็ไม่ได้มีความหวังดีต่อรัฐบาลเท่าไหร่หรอกครับ
ซึ่งในเวลานี้ผมก็ยังสืบความลับอยู่ว่า
บุคคลเหล่านี้มาจากไหน มีวัตถุประสงค์อะไร
แต่ว่าถ้าสมมุติเราใช้วิธีการคิดเดียวกันเนี่ยนะคะ
สอสอที่เคยเป็นของฝ่ายค้านก็ยังไปร่วมงานกับรัฐบาลได้
คนที่เคยเป็นคั่วการเมืองอีกฝั่งหนึ่งก็ยังย้ายมาอยู่พักรัฐบาลได้เลยนะคะ
คือถ้าจะใช้วิธีคิดแบบนี้ก็เท่ากับว่าก็กับใครก็ได้เลยนะคะรัฐมนตรี
มันคนละประเด็นครับไอ้นี้เรื่องกับหน้ากากถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บ้านเมืองกำลังเกิดสงครามอยู่แล้วคุณไปทำอย่างนี้นะครับ
ก็ต้องดูว่าคุณต้องการอะไรคุณประสงค์อะไรคุณไปโพสต์อย่างนั้น
ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เจ้าที่ตำรวจเขาจะขยายผลต่อไปครับ
ความจริงก็ประจักษ์ ค่ะท่านค่ะถามนิดเดียวเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะตัวของคุณสอนสุวีเนี่ยนะคะ
มาอยู่ที่ส่วนกลางแล้วนะคะเอ่อมีข้าราชการกระทรวงท่านหรือว่าทีมงานคณะทำงานท่านหรือว่า
คนทำงานให้ท่านเนี่ยได้ไปเข้าร่วมสอบหรือไปติดตามในการทำงานของตำรวจในการสอบเขาไหมคะ
ผมว่านี่มันเป็นความลับของทางราชการที่ตำรวจเขากำลังขยายผลอยู่นะครับ
ต้องปล่อยให้เจ้าที่ตำรวจทำงานให้เต็มที่ก่อน
เข้าใจค่ะแต่ว่าทางทีมท่านไม่มีใครเข้าไปได้มีส่วนร่วมเรื่องนี้ใช่ไหมคะ

ค่ะรัฐมนตรีหลังจากนี้จะมีการแถลงเรื่องนี้อีกไหมคะ
ถ้ามีความคืบหน้าชัดเจนไม่ว่าจะกับตัวของคุณพิตินันหรือว่าของคุณสอนสุวีก็ตามนะคะ

ในส่วนของคุณสอนสุวีเนี่ยผมไม่เกี่ยวข้องผมไม่มีอะไรต้องไปแถลงนะครับเพราะผมไม่รู้จักเขา
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับส่วนคุณพฤตินันเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่สอบสวนหากเขาผิดนะครับก็ต้องดำเนินคดีกับเขานะครับ รัฐมนตรีคะดิฉัน
ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลตอนนี้แล้วก็ของวันนี้นะคะขอบคุณรัฐมนตรีตอนนี้นะคะ

เดี๋ยวเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
ผมอยากขอโทษทุกคนครับ ที่ผมทำลงไปนะฮะทำให้คนเดือดเดือดร้อนนะ
อ่า ก็คือผมไม่มีอะไรจริงๆนะครับ ค่ะ
ยังกล้าพูดตรงนี้ครับนะ เพราะว่าเมื่อเมื่อตอนเช้านี้ก็ไป คือคือที่เราโพสต์
ไปไหว้พระมาที่เขาคิชกูฏ ค่ะแล้วแล้วก็เมื่อคืนนี้ผมก็ได้ ค่ะ
ได้ทราบข่าวนะฮะ ผมก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ อืมอืม
ที่ทนายครับ ที่โรงพักนะครับ ว่าข่าวในโซเชียลมัน คือเบื้องต้นคือ
แล้วแล้ววันนี้มาพบกับท่านผู้บัญชาการในเรื่องอะไรครับที่จะ เรายังไม่ทราบครับ
เพราะว่าคือทางตำรวจแจ้งไปเราก็มาครับเรายังไม่ทราบว่าคือที่ให้มาพบเนี่ย
ที่เรื่องอะไรครับนะครับ ปัจจุบันคุณบอยทำอาชีพอะไรคะ อ๋อ
อะไรครับ ก็ผมก็ทำเป็นอาชีพอ่า ปัจจุบันคุณบอยทำอาชีพอะไรคะ
ตลาดนัดนะครับทำจากตลาดนัดครับ ค่ะ สรุปแล้วค่ะเราได้รู้จักกับคนสนิทของ ก็คงคิด
เจอครั้งเดียวครับนะครับแล้วก็นั่งกันแบบเพื่อนอย่างนี้ครับ
พี่น้องครับรักกันพี่เขาเป็นคนนิสัยดีครับ
ไปคุยไปคุยเรื่องอะไรกันคะพี่ ไม่มีเรื่องอะไรครับก็นั่งกันสบายๆครับ
นะแล้วสถานการณ์ก็แบบแบบนี้ไม่มีอะไรครับ ค่ะ
พี่มีหน้ากากอนามัยในตัวไหมคะ อ่า ไม่มีครับผมยังไม่มีมาเลยครับ
วันนั้นนิดนึงว่าไปทำอะไรที่นั่น อ๋อผมนั่งดื่มไวน์ครับกับกับน้องครับ
ที่เป็นคลังหน้ากากอนามัยเยอะๆเลยค่ะ อันนั้นไม่ได้คลังนะครับ
มันเป็นของใครก็ไม่รู้ครับนะครับผมก็เข้าไปครับนะฮะ
เข้าไปก็มันก็ไม่มีอะไรครับคือมันมีรถคันเดียวเล็ก
มันไม่ใช่คันนะครับนะแล้วผมก็ถ่ายอยากจะโชว์ออฟว่าเฮ้ยเราเราเราหาหน้ากากเจอ
เพราะว่าหน้ากากมันหายเราหาหาไม่เจอ
แต่ละคนก็หาหน้ากากกันไม่เจอเฮ้ยแล้วเจอ
ก็ตามที่ ตามที่นักข่าวได้พยายามสัมภาษณ์นะคะ
สำหรับคนที่คนที่คนน่าจะอยากได้คำตอบมากที่สุดนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของการสอบของตำรวจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่า
จะมีการดำเนินคดีอย่างไรบ้างแล้วตกลงของมีจริงไหมอยู่ที่ไหน
มันมีประเด็นยังเหลืออยู่อีกหลายประเด็นนะคะคุณผู้ชม
สำหรับเรื่องของหน้ากากอนามัยโดยเฉพาะเรื่องของการกระจายทางฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ว่าตกลงแล้วทำไมโรงพยาบาลยังเปิดรับบริจาคอยู่
แล้วก็จริงอาจจะมีบางแห่งด้วยซ้ำไปที่ต้องการรวมตัวกัน
เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการปัญหาเรื่องนี้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
แต่ว่ายกเลิกไปนะคะในขณะที่ส่วนของโรงงานเองโรงงาน
ฉันบอกแทนกันแล้วกันนะคะคือโรงงานเป็นกลุ่มบุคคลที่
จริงแล้วอยากให้พูดที่สุดในข่าวเหมือนกันนะคะ
แต่ก็ดูแล้วหลายโรงงานกระอักกระอ่วนที่จะให้ข่าวกับนักข่าว
แต่เอาตามที่นักข่าวได้ข่าวมาโรงงานมีปัญหาอีกชุดหนึ่งนะคะ
เช่น เงินได้เร็วไหมนะคะเขามีเงินไปหมุนเพื่อที่จะทำธุรกิจของเขา
ต่อหรือเปล่านะคะตกลงแล้วโรงงานเนี่ยมีปัญหาในการกระจายของ
ไปถึงจุดขายต่างต่างจริงไหมการเข้าไปควบคุมดูแลโดยเจ้าที่ของ
กระทรวงพาณิชย์แล้วก็ทหารสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยที่เรียนสัมภาษณ์

ไม่แน่ใจว่าบทบาทและหน้าที่มีผลต่อ
สิ่งที่เกิดขึ้นในการทำให้เกิดความคล่องตัว

จุดกระจายสินค้าไปตามหน่วยเล็กหน่วยย่อย
ที่เราประชาชนย่อยไปหาซื้อเอาได้ไหม
หรือต้องไปตามหน่วยใหญ่จุดใหญ่ที่ใหญ่เท่านั้น